ที่ระยองครับคุณผู้ชมชาวบ้านเข้าไปแจ้งความเลยนะ
เพราะว่าโดนแก๊งคอร์เซนเตอร์หลอก

เพราะคุณขวัญพี่เบิร์ตเราดูด้วยสายตา

ตรงชื่อตรงหน้าแอป เมื่อติดตั้งแอปนี้จะช่วยให้คุณไม่ต้องจ่ายภาษี
เฮ้ย มันไม่มี หรอก เป็นวิธีการหลีกเลี่ยงภาษี

จริงนี่พฤศจิกายนแล้วจะธันวา

และนี่นางสาวระวีวันเป็นผู้เสียหายนะครับ
เป็นชาวจังหวัดระยองอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาเนี่ย

เพราะว่าโดนแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาอ้างว่า

จะมาแนะนำคุณระวีวันถึงวิธียกเลิกข้อมูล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
กรมสรรพากรอะ เราดูเราก็เชื่อนะ เออโอ้โห นี่นี่นี่นี่อะไร
เนี่ยรอการทำการตรวจสอบชื่อนามสกุลกรุณาอย่าเพิ่งใช้งานโทรศัพท์เหรอ
ใช่ขวัญแล้วแบบนี้ครับมันก็ค้างอยู่แบบนี้สักพักหนึ่งนะ
ค่ะ คุณระวีวันเอามือถือไปให้ร้านซ่อมหน่อย
มันเป็นอะไรหรือเปล่า พอกลับมาใช้งานได้ปกติอืม
เธอรีบไปดูเงินในแอปธนาคารเลย ยอดเงิน เอาเป็นไง
หนึ่งหมื่นสองพันบาทในบัญชีหายเกลี้ยงเลยฮะ หายวับเลยฮะ
แล้วก็มีสลิปโอนเงินทิ้งท้ายไว้ให้ด้วยนะ เออ อันนี้นะ
สี่สามห้าสี่ ชื่อบัญชีอภินัตตาแก้วเมือง อื
คุณระวีวันมั่นใจคิดเอาไว้ต้องใช่แน่มิจฉาชีพหลอกเธอครับ
เธอฝากเตือนไปยังทุกคนนะอย่ารับเลยนะไอ้พวกเบอร์แปลกๆโทรมาเนี่ย
แค่รับก็อย่ารับหรือถ้ารับแล้วอย่าไปพูดคุยเด็ดขาด
เพราะว่าเขาจะหาทางค่อยโน้มน้าวโน้มน้าวเออ
แล้วถ้าเราเผลอ ฟังเขาเผลอเชื่อเขานิดนึง
ไปติดตั้งแอปพลิเคชันแบบที่เขาบอก
อาจจะโดนแบบพี่ระวีวันเลยครับโอ้โห
เงินหมื่นสองเธอหายวับไปจากบัญชีเลยฮะ
โอ้ต้องมาเตือนกันหน่อยครับ เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะ